ยภูมิอ่วม ฝนถล่มน้ำทะลักท่วมเมืองคุณบุ๊คคุณก๊อฟ
น่าเห็นใจมากเลยนะคะพาไปดูบรรยากาศที่ชัยภูมิเมื่อวานนี้ค่ำหน่อยนะคะ
ฝนตกลงมาฝนเทลงมาดูสิคะเรียกว่าฟ้ารั่วเถอะค่ะถ้าเกิดว่าตกเยอะขนาดนี้นะคะ
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยคือจอดเรียงรายกันแบบนี้
รถใหญ่นะคะรถยนต์เนี่ยบางจุดเนี่ยฝ่าน้ำท่วมไปไม่ได้
เครื่องดับต้องจอดทิ้งแบบนั้นเลยอะ
คือมีรถเนี่ยตอนนี้คือเหมือนไม่มีประโยชน์เลยนะคะใช้เรือแทนได้แบบนี้นะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้ที่สุดแล้วพอน้ำท่วมเยอะขนาดนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองชายภูมิเนี่ยก็ต้องมีการเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำกว่าสิบเครื่อง
เพื่อสูบน้ำให้ระบายน้ำออกไปยังนอกเมืองให้เร็วที่สุดนี่ตัวเมืองเลยนะคะ
โอ้โหเห็นไหมเนี่ยตอนที่นักข่าวเราลงพื้นที่ไปถ่ายเนี่ยฝนยังกระหน่ำมาแบบนี้ค่ะ ครับ
คือต้องเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกนอกตัวเมืองให้เร็วที่สุดนะคะ
เนื่องจากว่าถนนทุกเส้นทางในชัยภูมิเนี่ยระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงจริงๆ
อย่างที่เห็นแล้วค่ะรถราไม่สามารถสัญจรได้ในบางจุดนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะขับผ่านไปแหมก็กลัวเหลือเกินว่าเครื่องจะดับตรงไหนบ้าง
บริเวณสี่แยกโรงเลื่อยเก่าถนนชัยประสิทธิ์
ตรงนี้ระดับน้ำสูงสักประมาณสามสิบเซนติเมตรก็คือหนึ่งไม้บรรทัศน์
และที่หนักสุดก็คือถนนนนทนาครน้ำท่วมสูงตั้งแต่สามสิบเซนติเมตร
จนถึงหนึ่งเมตรอะหนึ่งเมตรอะคุณผู้ชมรถทุกชนิดตอนนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่า
อย่าผ่านเลยเห็นคลื่นไหมคะครับนี่พอผ่านไปปุ๊บคลื่นก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ
โดยเฉพาะในเวลากลางคืนนะคะคือเจ้าหน้าที่บอกเนี่ยจอดได้จอดเห็นไหม
ต้องกระพริบไฟจอดรถเสียแบบนั้นนะคะ
ประหนึ่งเป็นหนองน้ำไปเลยเนอะ นะคะ
เป็นน้ำไปเลยนะน้องน้ำไปเลยค่ะมองไม่เห็นถนนเลยนะคะ
นอกจากนี้ด้านหน้าโรงพยาบาลชายภูมิถนนบรรณาการนะคะ
ตรงนี้ก็หนักเหมือนกันเห็นไหมคะตรงนี้ระดับน้ำท่วมสูงสี่สิบเซนติเมตร
รถเล็กเนี่ยวิ่งผ่านไม่ได้เช่นกันก็เลยส่งผลกระทบต่อการรับส่งผู้ป่วยเนี่ยคือ
ลำบากมากลำบากจริงนะคะ
รอบอนุสวรีเจ้าพญาแลกลางเมืองชัยภูมิซึ่งเป็นศูนย์ราชการ
ทั้งโรงพักทั้งโรงเรียนโอ้โหนี่ก็เดือดร้อนนะคะ
ตรงนี้คือวงเวียนศูนย์ราชการนะแล้วก็มีอนุสวรีพระยาภักดีชุมพลนะคุณ
ก่อตั้งเมืองชายภูมิตรงนี้น้ำท่วมเลย
ดูสิรถตายเลย ครับนี่คือใจกลางเมืองอะนะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการอย่างที่บอกไป
เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกจากตัวเมืองชายภูมิ
เพื่อระบายไปด้านนอกนะคะ โอ้แสดงว่านี่ฟ้ารั่วเลยนะเมื่อคืน ครับ ใช่ฮะ